ครับระวังภัยในสังคมอีกแล้วนะฮะ
มีโทรศัพท์มาหลอกลวงอีกแล้วคุณ
ลักษณะก็คือเหมือนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะฮะ
หลอกให้ทั้งเอาบัตรประชาชนบัญชีธนาคาร
แล้วก็ไปซื้อบัตรเติมเงินอะไรมาให้
แต่ว่าอ้างถึงคุณตัน

เพราะว่าเครื่องดื่มชนิดหนึ่งเคยแจกเงินล้าน
เครื่องดื่มนี่แหละชอบแจกเงินล้านนะฮะ
แต่ทีนี้ก็มาอ้างว่าตัวเองเนี่ย

แล้วก็หลอกไปคุยกับคนในโลกโซเชียล

ภาพผมนะภาพตันนะ

คุณจะได้เชื่อว่าเงินล้าน

แต่มีข้อแม้ว่าคุณจะต้อง

แต่น่าจะเป็นเรื่องของเงินที่จะต้องเอากลับคืนมา
ครับเอาล่ะเราเล่าให้ฟังว่า
วิธีการหลอกลวงเป็นอย่างไร เพราะว่าผู้ชายคนนี้ฮะคุณกิติพงศ์สินสุขสิริศรีอายุ ห้าสิบห้า ปี ซึ่งมีอาชีพ
เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ตลาดเอี่ยมสมบัติย่านอ่อนนุช พี่บอกผมมาแจ้งความ
กับตำรวจปราบปรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี

นายตันพาสกรณฑีหรือว่า
อิชิตันหรือว่าคุณตัน

เข้ามาแอดเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กนะฮะ

คุณได้รับรางวัลเงินหนึ่งล้านบาท

จากใต้ฝาจากฉลากจากอะไร
จากอะไรก็ตามแต่ในภาวะนั้น

ขี่วินจักรยานยนต์มากว่า สิบเจ็ด ปี
รายได้ก็พอกินไปวัน

ว่าคุณตันเขามีการแจกรางวัล

มีการส่งภาพมาด้วยนะ

คุณไม่ต้องห่วงเงินที่พวกเรานับอยู่นับให้คุณเลย

ให้ยืนยันสิทธิ์การรับเงินล้านนี้หน่อย

นำหน้าบัญชีธนาคารแล้วก็คุณกิติพงศ์ครับ
คุณไปซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์ สามพัน บาทครับ
ไม่ต้องอะไรมากถ่ายรูปส่งมาทางกล่องข้อความในเฟซบุ๊คครับ

คุณกิติพงศ์ทำทุกสิ่งทุกอย่างส่งไปเรียบร้อย
จากนั้นคุณตันตัวปลอมก็ยังบอกว่า

ไปซื้อบัตรเติมเงินเพิ่มมาอีกหน่อยครับ
ปรากฏว่าคุณกิติพงศ์เริ่มเอะใจแล้วเอาฟังเสียงคุณกิติพงศ์ดีไหม
มาให้ เรียบร้อย ใบละ ใบละพันสามใบ เรียบร้อย ที่ไหนได้ ใบ ใบละพันสามใบ เสร็จ แล้วก็โทรแล้วก็ เราเราก็ถ่ายลงถ่ายรูปไปให้เขา อะ
ขออยู่สองใบ ผมก็เลยไม่แน่ใจก็เลยมาหาที่บริษัท พีตันอิสระสองทาวเวอร์ทาวเวอร์สอง อ๋อ

บอกว่าที่ที่นี่ไม่ใช่เฟสเขา
ไปหลอกลวงอ้าวก็เป็นกลายเป็นหน้าตาท่านอะ
ท้ายที่สุดก็เลยรู้ว่าถูกหลอกนะครับ

หลอกลวงให้โอนเงินหรือว่าให้ซื้อบัตรเติมเงินโทรศัพท์
มีเข้ามาแจ้งความบ่อยทางปทมากเลยนะฮะ
ประสานบริษัทเจ้าของบัตรเติมเงิน
เพื่อตรวจสอบการใช้หมายเลขของบัตรเติมเงินนี้

เราก็โดนบ่อยมากค่ะแอบเป็นคุณตันนะครับ

แจ้งเบาะแสกันมาหน่อยนะฮะจะได้ช่วยตรวจสอบกันนะครับ